ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพจะแบบปรับตัวกันได้นะ

ค้าขายเองคุณก็ได้รับผลกระทบกันเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าคือคนคนนี้เขาเป็นอดีตสาวออฟฟิศ
แล้วเขาก็ออกจากงานมาเพื่อที่จะมาเปิดร้านขายกล้วยปิ้ง

เปิดร้านมาแล้วเขาบอกช่วงแรกก็ขายดีแหละพอเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้าไปโอ้โหยอดขายลดลงเลยเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูร้านร้านนี้กันค่ะ โอ้ ไปนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านกล้วยปิ้งคุณแนนสูตรโบราณนี่ร้านนี้เลย
เขาขายอยู่ที่บริเวณด้านหน้านิคมเหมราชนะคะอยู่ในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ซึ่งนอกจากกล้วยปิ้งแล้วเขาก็จะมีพวกมันปิ้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
มีหลายอย่างนะคะเจ้าของร้านก็คือคุณแนนหรือว่านางสาววิการดามณีนาค
อายุสามสิบสองปีคุณเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานอยู่ในบริษัทขายส่งผ้าแห่งหนึ่ง
อยู่ในตำแหน่งก็ตำแหน่งดีนะคุณตำแหน่งรองผู้ช่วยผู้จัดการเลยอะ
แต่เขาลาออกมาเพราะเขาบอกว่าเขาอยากทำงานแบบอิสระเขาไม่อยากเครียดอะนะ
คนแบบว่าทำงานบางคนเขาเครียดเขาอยากลาออกมาเพื่อทำมันเหมือนเป็นธุรกิจส่วนตัว
เป็นเจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยและตัวเองชอบค้าขายก็อยากจะมาเป็นแม่ค้า
ก็เลยผันตัวเองมาขายกล้วยปิ้งซะเลยมีน้ำจิ้มด้วยนะ
น้ำจิ้มของเขาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรโบราณแล้วเขาจะราดคลุกเคล้าไปกับกล้วยปิ้ง
แล้วสูตรของเขาที่ได้เนี่ยมาจากคุณแม่อีกทีนึง
ซึ่งคุณแม่ก็รับต่อมาจากรุ่นคุณทวดอีกทีหนึ่ง
เขาขายกันนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดถึงแปดสิบปี
ขายมายาวนานมากคุณดูนี่น้ำจิ้มของเขาเป็นแบบนี้นะคะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าคุณแนนมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้าง
สูตรน้ำจิ้มจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะกับน้ำกะทิค่ะ
มันจะมีความหอมของน้ำตาลมะพร้าวอยู่
เขาเรียกเป็นสูตรโบราณ ใช่เป็นสูตรโบราณเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบกลิ่นหอมเนยหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ
เห็นไหมเขาไม่ได้แต่งกลิ่นไม่ได้ใส่เนย
เป็นน้ำตาลมะพร้าวเลยแบบสูตรโบราณของคุณแม่คุณทวดเลยค่ะ
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าแต่ละวันเนี่ยต้องใช้กล้วยน้ำว้าถึงสามสิบหวีนะคุณ
ส่วนราคาขายกล้วยปิ้งของเขาถูกมากชุดละยี่สิบบาทค่ะ
ซึ่งมีกล้วยปิ้งทั้งหมดสามไม้แล้วก็น้ำจิ้มอีกหนึ่งถุงนะ
ส่วนมันปิ้งก็จะขายอยู่ที่หัวละสิบบาท

ซึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้รายได้เฉลี่ยต่อวันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
เยอะนะต่อวันหรือว่าคิดเป็น สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ

แต่อย่างที่บอกไปว่าเขาก็เจอผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
ยอดขายก็เลยลดลงไปบ้างนะคะ
จริงเธอขายมาเกินปีนึงแล้วแหละ
ก็มีลูกค้ามีทั้งขาประจำขาจรมาอุดหนุนกัน
แล้วก็มีแม่ค้ามารับไปขายต่อด้วย
ใครอยากจะแวะไปอุดหนุนเธอไปอุดหนุนได้นะ

ไปได้เธอเปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเย็นนะคะ
อยู่บริเวณหน้านิคมเหมราชเลยจ้า